ก็กำลังตามหาตัว ผู้ชายคนหนึ่งอยู่นะฮะเป็นเขยของบ้านที่นครปฐม
ทีนี้เขาก็หึงเมียเขามากคือเมียเขาก็ไม่ยอมไปอยู่ที่บ้านเขาด้วย
เมียเขาอยากขอเลิกก็เลยมาอยู่บ้านตัวเองแล้วไปเที่ยวเชียงใหม่กับครอบครัว
คือหึงเขานะฮะ ไปจุดไฟเผาบ้านเขาอะ ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ อ่า ฮะ

เกิดอะไรขึ้นนะฮะ คือทางทางฝั่งของ บ้านหลังที่ถูกวางเพลิงเนี่ย

เขาไม่พอใจเมียที่ไม่ยอมไปอยู่กับเขา

แล้วเขาก็ขู่ฆ่ายกครัวทางฝั่งบ้านเมียไว้
จะเผาบ้านเหมือนที่คุณวรบเจ้าของบ้านเขาบอกอะ

บอกว่านายมินเนี่ยไม่พอใจพี่สาวเขา
แล้วช่วงเกิดเหตุเนี่ยที่มาเผาบ้านเนี่ย
เป็นจังหวะที่เขาพาพี่สาวไปเที่ยวเชียงใหม่

นี่รถของคุณวันลบเขาก็โดนไปด้วยนะฮะ โอ้นี่ไง
ไม่ได้โดนแค่บ้านนะครับรถที่จอดอยู่ข้างหน้าก็โดนด้วย ละลาย

ก็หาว่าเขาเนี่ยพาพี่สาวหนี ไม่ยอมให้ไปเจอในมิน
คือผู้ก่อเหตุเนี่ยทางฝั่งของบ้านที่เสียหายบอกว่า
เขาไม่ชอบให้เมียเนี่ยไปไหนไม่ให้ไปไหนเลย
แม้กระทั่งไปกับครอบครัวตัวเอง
อย่างไปเชียงใหม่กับคุณวันลบเนี่ยคือไปเชียงใหม่กับ
กับน้องชายอะกับญาติญาติอะ ไปกับที่บ้านน่ะเอ้า

อันนี้มันเป็นความรักแบบแปลกหรือเปล่า

คือต้องอยู่กับเขาแค่คนเดียวไปไหนไม่ได้เลย
แต่เวลาที่อยู่ด้วยกันก็ชอบทำร้ายร่างกายเวลาทะเลาะกัน
อุ้ย ไม่ใช่แล้วแหละอันเนี้ย
ขออภัยเขาบอกไม่ได้ทำร้ายร่างกายพี่สาวโดยตรง

ทำลายข้าวของในบ้านและไม่ให้ไปไหน

แต่อันนี้คือมาเผาบ้านฝั่งของญาติเมีย

นี่ฮะ ถ้าดับไฟไม่ทันนี่โอ้โหจะทำยังไงเนี่ย
ข้อหาวางเพลิงนี่โทษหนักมากนะคะ

แล้วเจ้าของบ้านเขาบอกถ้าเกิดผมอยู่ในบ้าน
แล้วติดแล้วไฟไหม้แล้วออกมาไม่ได้ทำยังไง

เมื่อกี้นี่ตอนจุดไฟพึบนี่ไฟมันลวกตัวเองบ้างไหมเนี่ย
ตอนนี้เขาแจ้งความมาแล้วนะครับที่สพเมืองนครปฐมนะครับ อืม
เขาจะทะเลาะกับที่บ้านบ่อยอะครับ
เขาจะมีเรื่องมาทะเลาะกับพี่สาวก็จะมาพานทะเลาะกับครอบครัวผมประจำครับ
แล้วเพราะอะไรเขาถึงมาก่อเหตุแบบนี้คะ
หึงครับ คือเขาจะให้พี่กลับ ก็คือต้องกลับ
เขาจะเป็นคนแบบบังคับ เขาเป็นคนสุขุมครับ ไม่น่ากลัวหรอกครับ สภาพโดยรวมเขา
แต่ที่น่ากลัวคือนิสัยที่คนที่รู้จักอะครับผมจะรู้ว่าน่ากลัว
แต่คนทั่วไปมองเขาอะไม่น่ากลัวครับ เขาเป็นคนติด
คือตลกกับคนอื่นอบอุ่นกับคนอื่น
แต่กับเมียตัวเองครอบครัวเมียตัวเองเนี่ยร้ายขนาดเผาบ้านได้ฮะ
ทุกผู้ชมครับคุณวันลบบอกว่าตอนนี้พี่สาวของเขาต้องการเลิกกับนายมินแล้วนะฮะ
เพราะทนพฤติกรรมไม่ไหวจริงถามว่าทำไมถึงโอ้โหหึงหวง
อะไรขนาดนี้น่าจะเพราะว่านายมินเนี่ยมีปมในใจ เนื่องจากเขา
ขาดความอบอุ่นทางครอบครัวอยู่แล้ว พอมามีเมียก็ก็เลยแบบเหมือน
กับโอ้โหรักมากเคยบอกกับพี่สาวเขาว่าตัวในมินเนี่ยไม่
เคยได้รับความรักจากพ่อกับแม่เลยนะก็เลยเนี่ยพอมามีเมีย
เนี่ยก็แบบโอ้โหแบบต้องอยู่กับเขาคนเดียวต้องเป็นของเขา
คนเดียวไปไหนกับใครไม่ได้เลยนี่นะฮะ วันนี้คุณแซคนัทวินผู้
สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับที่จุดเกิดเหตุนะครับ นี่ฮะยัง
กั้นพื้นที่อยู่นะครับบริเวณหน้าบ้านแล้วก็รถยนต์ด้วยนะ
ฮะที่ถูกไฟไหม้นะครับ อยู่ตรงจุดที่จอดอยู่ที่นี่ฮะประตู
รั้วที่มี ลูกกรงเหล็กกลั้นอยู่หน้าบ้านพอดีนะครับ โอ้โหดู
สิเพลิงไหม้แบบนี้นะครับมีเพื่อนบ้านที่มาช่วยดับไฟนะฮะ
ตอนเกิดเหตุ คุณจำนงนะครับคุณจำนงบุญสุขเกิดคุณจำนง
บอกว่าขณะเกิดเหตุเนี่ยไม่เห็นเหตุการณ์หรอกว่าเกิดอะไร
ขึ้น มีใครมาลาดน้ำมันมาจุดไฟอะไรแต่ได้ยินเสียงคล้าย ค่ะ
ระเบิดนะดังปุ้งปั้งปุ้งปั้งก็เลยออกมาดูเห็นไฟกำลัง
ไหม้แล้ว เลยไปคว้าถังดับเพลิงในบ้านเนี่ยเอาไปฉีด
ดับไฟ ตอนนั้นฉีดจนหมดถังนะฮะ ไฟยังไม่ดับนะครับเลยต้อง
หยิบจากในรถมาดับอีกถังหนึ่งแล้วก็มีชาวบ้านมา

ลองดูก็เห็นไฟติด ไฟติดแล้วก็ฟ้าถังดับเพลิงดับ ไฟติดนี่
ตอนที่เห็นมากน้อยแค่ไหนคะ มันก็ติดรถดูติดหน้ารถอยู่
ตรงเนี้ยแล้วก็ มันก็เยอะเหมือนกันนะ เนี่ยไฟมันเข้ามาถึงนี่แล้วเนี่ย อ๋อก็คือลอดช่องมา

ทางฝั่งเจ้าของบ้านนะ ก็คุณวรบที่ที่เขาบอกเขาพาพี่สาวเขาคือ
สพเมืองนครปฐมนะฮะ เพื่อให้ตำรวจเนี่ยช่วยตามตัวในมินมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
ทางครอบครัวเขาบอกโอ้โหตอนนี้เขาอยู่กันอย่างหวาดระแวงเลยนะครับ
เพราะว่าขู่ฆ่ายกครัวไว้ด้วยแล้วก็มีปืนติดตัวด้วย วันนี้ ค่ะ
คุณแซคก็เลยไปที่บ้านของในมินคนก่อเหตุนะครับซึ่งอยู่ห่าง
จากบ้านของน้องเมียที่ไปเผาบ้านเขาเนี่ย ห่างกันแค่สามกิโลเมตร
บ้านปิดเงียบเหมือนกัน มีรถกระบะจอดอยู่นะฮะไฟในบ้านเปิดทิ้ง
เอาไว้ แต่ว่าคนแถวนี้บอกเห็นเปิดมาตั้งแต่เมื่อ คืนวันก่อนแล้วนะครับ
คนก่อเหตุนี่ยังไม่กลับมาที่บ้านนะครับ แต่เขาแจ้งมายัง
ครอบครัวฝั่งเขานะ ในมินเนี่ยหลังจากก่อเหตุแล้วเนี่ยนะฮะแล้วหนีไป
เนี่ยแจ้งมายังครอบครัวบอกว่าตอนนี้เขามีทางเลือกอยู่สองทาง
เขาบอกเขาจะหนีไปให้ถึงที่สุดจนกว่าจะหนีไม่ได้
เอ้า มีทางเลือกที่สามไหม ไม่มีแล้วฮะ เขาบอกเขาจะหนีไปนู่นละถ้าไปถึงชายแดน ก็จะเอารถกระบะ
คันที่ขับมาก่อเหตุที่บ้านหลังเนี้ย เอาไปขายที่ชายแดนแล้วหนีไปต่อ
ฝั่งผู้เสียหายนะครับ ภรรยาของเขาก็บอกก็ยังติดต่อในมินไม่ได้เหมือนกัน
คาดว่าที่ญาติจะฝั่งไหนก็แล้วแต่ยังติดต่อตัวในมินไม่ได้
เพราะนายมินน่าจะไม่รับโทรศัพท์
กลัวว่าถ้าเกิดรับโทรศัพท์ของใครเนี่ยจะถูกจับสัญญาณโทรศัพท์มือถือ
ตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งติดตามตัวอยู่นะครับเพื่อนำตัวมาดำเนินคดี

โอ้โหแต่ญาติฝั่งฝั่งเมียเนี่ยรวมทั้งภรรยาเขาบอกเขาตอนนี้เขาระแวงไปหมดแล้วอะ